อันนี้อันนี้เป็นเป็นรูปพระสมเด็จนั่นนี่เนาะ ไหน
ใส่เตาไม่ใช่ใส่ตู้ ก็เคยถูกหลัก
เช้าไปใส่บาตรมา อืมส่งเสียงฝ่อฝ่อ เวลานั้นก็คำราม เสียงพ่อพ่อเนี่ย กลางวัน
อันนั้นแหละห้า ดูสายเกณฑ์ก็เห็น ห้า อืม นี่ห้า ห้า ห้า ห้า คนนึงเห็นห้า เมื่อกี้รูปที่แล้วเมื่อกี้เด็กหาเลย ขอรูปใหม่ด้วย แต่เสียงออกที่ไหนก็รูป ไอ้ดนภาไปไหน

เนาะนี่ ก็ได้ อี ตายก่อน เสาอี สิบแปดสิบห้า แปด โอ้ ยาว ใหญ่ใหญ่ สิบเอ็ด ที่หานี่ ใหญ่ดิ สิบแปดห้า อืมอ้าว จ้า สิบแปด สวัสดียก อ้าวแปดสิบห้าเต้นเนี่ย สิบแปด สิบแปด นิ้ว นิ้วนิ้ว เดี๋ยว ยกเลย ไป พวก ไหวไหม จับไว้จับไว้ใจแกน่ะยก เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้ เปล่า อย่างแข็งแรงคนก็เต่าหัวกันแล้ว

เก้ากิโลกว่านี่ เก้าจุดสาม เดี๋ยวเอาออกหน้าว่าเขากล่อง คนเขาด้วยเนาะ ลูกหลานเนาะลูกหลาน เด็กพยายาม ตา กูบอกว่าเอา แป้งแป้
ทาแป้ง ทาเอง อย่าใส่มากหลายแล้วมันจุย ใจบางๆ ละลาย ละลาย ไปให้มันละลูก พอ พอพอ เดี๋ยวก็จะแสบ ก็รวยหมดตัวว่ะ เอาเอา แล้ว อืม แกก็เป็น